กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับ ผมสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทย
จากอุบลราชธานี ขอบพระคุณท่านประธานครับ
แม้คอลโลมอจะมาน้อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ของพวกผม
ของฝ่ายค้าน ที่จะต้องมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่เราทำยติไว้
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้
เป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์ล้วนๆท่านต้องมา
ส่วนจะฟังอยู่ทางไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ปกติผมพูดทีไรท่านอยู่ทุกที งวดนี้อาจจะมีภารกิจไม่ว่ากัน
แต่ว่ามีคอลโมมาก็ยังดี อย่างน้อยนั่งคนสองคนจะได้รับทราบกัน
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้
ท่านที่เป็นตำรวจ ต้องฟัง
คนที่อยู่ในหน้าที่รวมทั้งคนไม่อยู่ในหน้าที่
ต้องฟังเรื่ององค์กรของท่าน เพราะผมจะพูดถึงตำรวจโดยเฉพาะ
ที่ต้องพูดเพราะต้องปกป้องรักษาองค์กรตำรวจ
ให้มีศักดิ์ศรี ให้มีเกียรติยศ
ไม่ใช่คนที่ทำอะไรอยู่แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่ตัวเองพูด
ในกรณีนี้นะครับท่านประธานครับพลเอกประยุทธ์
ท่านเป็นนายกมาก็อีกไม่กี่เดือนก็จะแปดปีแล้วล่ะครับ
จากยึดอำนาจรวมทั้งมาจากกระบวนการเลือกตั้งที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นัก
เราเองก็ต้องต้องยอมรับว่ามานั่งในในสภาด้วยกัน กรณีนี้เนี่ย
ผมก็จะบอกว่า ท่านลุแก่อำนาจ ช่วยเหลือบุคคล
ที่แวดล้อมท่าน บุคคลต่างๆที่ทำงานให้ท่าน
สร้างความเหลื่อมล้ำ สร้างบาดแผล ให้กับลูกหลานพอสมควร
ผมเรียนว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์
ท่านก็ต้องเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด
จะอำนาจด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ เพราะนั้น
เรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เราต้องย้อนไปก่อนว่า
เขาก็ใช้งบประมาณปกติ ไม่มีอะไรอื่นใดเลย
มีหนังสือเวียนของผบตรชื่อสุวัสด์
ก็เวียนปกติดูสไลด์ที่สองที่สามก็ได้ครับ

เวียนปกติเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรต่างเนี่ย
ที่จะต้องใช้ในงบในเรื่องของการจัดงบประมาณดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งลงก็เขียนบอกว่าแนวทางในการปฏิบัติราชการ
นี่สไลด์สามแผ่นเนี้ย ก็พอเห็นคร่าวๆว่า
เรื่องนี้ผบตรจะต้องดูดูกระทั่งเรื่องการบรรจุแต่งตั้ง
เรื่องการสอบเข้าเรื่องทุกอย่างแล้วครับ
ตำรวจก็จะใช้เงินงบประมาณ
นี่หนังสือเนี่ยเป็นงบประมาณซึ่งซึ่งใช้ในงบประมาณปีหกห้า

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือบอกว่า
ท่านพลเอกประยุทธ์นอกจากจะดูแลเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ท่านก็ยังไม่เห็นแก่ ลูกหลานที่กำลังตกงาน

วันนี้เนี่ยนิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ลูกหลานเราเนี่ย

เฉลี่ยแล้วในปีหกสี่เนี่ยนิสิตนักศึกษาใหม่เนี่ย
ตกงานไปราวๆสักห้าแสน
ที่ต้องย้อนให้เห็นเพราะว่าคนตกงานจำนวนมาก
แต่มีคนอีกบางคนกลุ่มหนึ่ง
ได้งานโดยอาศัยเส้นสาย
ผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แต่เรื่องนี้เนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์
ท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยสมคิดมาอีกแล้วตำรวจอีกแล้ว
ครั้งก่อนก็มาพูดเรื่องการแต่งตั้งตำรวจโยกย้ายจ่ายเงินจ่ายทองกัน

ก็พูดครับ เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเหมือนกับท่านขจิตนั่นแหละ
ไม่พูดไม่ได้ เพราะอะไรครับ
เพราะเรื่องนี้พูดไปท่านก็ไม่แก้ไข
อภิปรายไม่ไว้วางใจถ้ามีเดือนหน้าก็จะพูดอีก
เรื่องเดียวกันนี่แหละ แต่วันนี้เอาเรื่องใหม่หน่อย
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าค่าใช้จ่ายค่าดูแลอะไรต่าง
ใช้งบประมาณหลวงทั้งนั้น ไม่ใช่เงินพลเอกประยุทธ์
เรื่องนี้ขอเรียนว่า พลเอกประยุทธ์ที่ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยมีคุณสุวัสด์เนี่ยผบ.ปั๊ดเนี่ยเขาเรียกเล่นๆอะ
เป็นผู้กำกับดูแลในด้านบริหาร
หลายคนก็จะต้องมองว่าโอ้ยเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่า
ไม่ใช่หน้าที่ผม หน้าที่ผมก็แค่กำกับดูแล
คนที่บริหารจัดการก็คือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์
ขออภัยที่เอ่ยนามท่านไม่เสียหาย
ท่านประธานครับ เรื่องตำรวจเนี่ยมันมีหลายเรื่อง
ปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติดปัญหาทุกเรื่อง
เพื่อนสมาชิกก็ได้อภิปรายเยอะ
มันเป็นปัญหาหมดเพราะอะไรครับ
เพราะเราเลือกคนที่มีคุณภาพได้ไม่เต็มหน่วย
ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันมาอย่างไงครับ
มากับเส้นกับสายไง
จำนวนหนึ่งมากับเส้นกับสายตำรวจที่เขาทำงานดีดี

นี่ไงครับ พฤติกรรมอาชญากรรมต่างๆมันรุนแรงมันมากขึ้น
ผมก็มีสไลด์ให้ดู มีการปล้นฆ่าจี้ชิงทรัพย์
สารพัดอย่างในภาวะเศรษฐกิจที่มันตกต่ำขนาดนี้
ไอ้ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นแต่ตำรวจเอง
กลับ มองเรื่องนี้อย่างตาปิบ
ผมเรียนนะครับว่าท่านประธานครับ
การเอาคนเข้ามาดำรงตำแหน่งนั้น แน่นอนครับ
มันมาได้หลายวิธี วิธีหนึ่งก็เส้นสาย
ซึ่งถ้าใครไม่มีเส้นสายก็เข้าไม่ได้
จะเล่าให้ฟังท่านประธานเรื่องนี้
ผมเองเนี่ย พอได้ข้อมูลเรื่องนี้ก็นอนคิดพอสมควร
ว่าจะอภิปรายดีไหม ไม่อยากให้ไปกระทบเด็ก
ผมคิดดูแล้ว ถ้าเงินที่จ้างตำรวจเหล่านั้น
เป็นเงินส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์
ผมไม่พูดหรอกครับ นี่มันเงินภาษีพี่น้องประชาชน
ที่เอาไปใช้ในสิ่งที่สร้างให้คนแวดล้อมตัวเอง
คนใกล้ชิดตัวเองเพื่อให้ทำงานให้ ผมต้องพูด
แม้จะเข้าใจว่าเด็กๆนั้นอาจจะไม่รู้เรื่อง
ผมเรียนนะครับว่า ผมปรากฏว่ามีลูกชายกับลูกสาว
นักการเมืองคนหนึ่ง ที่ติดกับพลเอกประยุทธ์
เรียกว่าจะเป็นจะตายแทนกันได้ เอาลูกเข้าตำรวจ

ลูกอดีตผบตรก็เข้า
ลูกผบคนเดินอาจจะเข้า
คนเป็นลูกคนตำรวจพ่อแม่เป็นตำรวจ
ก็อยากให้ลูกเป็นตำรวจไม่ใช่ความผิด
โอเคล่ะลูกอดีตผบตรเป็นตำรวจ
ผมยังพอทำใจรับได้แม้จะรับได้บ้างไม่ได้บ้าง
เพราะอะไรฮะเพราะก็เส้นสายเหมือนกัน
แต่อย่างน้อยคนที่เป็นตำรวจใหญ่
ก็ได้สร้างคุณงามความดีให้กับหน่วยของเขา

พลเอกประยุทธ์จัดการให้คนคนหนึ่ง
นี่ไงครับ จัดการให้คนคนหนึ่ง

ท่านก็เป็นด็อกเตอร์เสกสกล
ที่ผมต้องเอ่ยชื่อเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องและเป็นข้อเท็จจริงครับท่านประธาน
คืออย่างนี้พลเอกประยุทธ์เนี่ย กับคนที่เห็นในภาพ
ไปไหนมาไหนด้วยกันเรียกว่า แม่เป็นเงาตามตัว
ขนาดจุดไฟแช็กให้กันนะครับ
มีคนมากระซิบว่าในธรรมเนียบเนี่ยคนนี้จุดไฟแช็กให้

มีเรื่องมีราวมีคลิปอื้อเฉาสุดท้ายก็จำใจลาออก

ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายตำรวจ
ผมเอ่ยชื่อได้นิดหน่อยไม่ผมมีภาพหมดแต่ผมเห็นว่าเป็นเด็กๆรุ่นลูก

คนหนึ่งชื่อร้อยตำรวจโทเจตนารมณ์อัฏฐาวงศ์
พยายามหลีกเลี่ยง มันเกี่ยวเนื่องกันครับผมจะเอ่ยครั้งเดียว
อีกคนเป็นผู้หญิง ลูกสาว ชื่อจิตปรารถนา นามสกุลไม่บอก
คนแรก เป็นรองสารวัตรฟอห้า กองบกอกอำนวยการกองบัญชาการสืบสวนกลาง
บรรจุสามสิบเอ็ดมีนาหกสี่คนที่สองเมษาหกห้า
ที่ผมพูดก็แปลว่าผมถึงถึงบางอ้อ อ๋อมีหน้าล่ะ
คนเป็นพ่อถึงสู้เป็นสู้ตายพูดเถียงข้างกูคู
ช่วยพลเอกประยุทธ์จนไม่ลืมหูลืมตา

เอาประโยชน์ใส่พวกตัวเอง พวกพ้องตัวเอง
แล้วเวลาแต่งตั้งเนี่ยผมจะบอกเลย
เขาเลือกตำรวจมาเนี่ย เวลาแต่งตั้งตำรวจเนี่ย
ผบ มีอำนาจจริงครับที่จะยกเว้น กฎระเบียบต่างๆ
ผบหน่วยเนี่ย เขาทำอะไรล่ะครับตอนนี้
เพราะเอาอำนาจไปให้ให้ทางผบตรถามว่าเขาทำได้ไหมทำได้
แต่อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะ
ทำไมมันบังเอิญขนาดนั้นได้ทั้งสองคนเลย
ดีไม่เอาพี่ชายมาอีกคนเอาน้องชายมาแล้วด้วย
นี่มันครอบครัวเดียวนะครับ และเด็กๆที่จบใหม่เป็นสี่ห้าแสนคน
ได้แต่มองตาปิบไม่มีโอกาส
แล้วตำแหน่งที่ได้เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย
เขาจะเอาตำแหน่งที่ขาดแคลนขาดแคลนความรู้
วันนี้คอร์เซนเตอร์เต็มบ้านเต็มเมือง
ตำรวจเหล่านั้น ปฏิบัติงานไม่กี่คน
ลำบากลำบล แต่นี่เอาตำแหน่งท่านจดรัฐสาธารณศาสตร์
ทางด้านบริหารมา มันขาดแคลนตรงไหน
ผบหน่วยปกติเขาจะเป็นคนเลือก
อันนี้ไม่ให้เลือกเลือกมาให้เขา
แล้วจะให้ตำรวจไปทำงานได้ยังไง
ในเมื่อความรู้ความสามารถมันไม่ตรงกับหน่วยงาน

อะไรที่ไม่ถูกต้องพวกท่านต้องลุกขึ้นพูด
แน่นอนล่ะข้าราชการเกรงใจกันกลัวกัน
แต่คนเป็นผู้แทนไม่ได้เกรงใจนะครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องภาษีอากรพี่น้องประชาชน
ซึ่งจะต้องใช้อย่างสมเหตุสมผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เอาคนแวดล้อมท่านมาได้ยังไงอย่างนี้
แล้วเอามาเป็นประเด็นทางการเมืองด้วย
ความจริงก็ในสภามันก็รู้จักกันเยอะแยะ
ผมไม่นึกว่าพลเอกประยุทธ์จะกล้า
ท่านตอบผมแน่นอนว่าไม่ใช่หน้าที่ท่านท่านไม่มีอำนาจ
ออกคำสั่ง ท่านตอบอย่างนี้แน่นอนครับ แต่ใครจะเชื่อล่ะ ในเมื่อพลเอกประยุทธ์ดูแลตำรวจแห่งชาติ
อาจจะบอกอะไรกันกับผบก็ได้
สั่งการกันยังไงก็ได้ไม่มีปัญหา
ปัญหาคือเงินภาษีพวกผมไง
ไปอยู่ครอบครัวครอบครัวเดียว
เรื่องนี้ผมเห็นว่า พลเอกประยุทธ์จะปฏิรูปตำรวจอย่างไร
กฎหมายปฏิรูปออกไปแล้ว
ขนาดออกไปยังแก้เอาอำนาจตัวเองไว้ตั้งร้อยแปดสิบวันเลย
นี่หรือจะปฏิรูปตำรวจ
ตำรวจที่ขาดแคลนตำรวจที่ไร้ความสามารถก็เขาไม่ได้เลย

บ้านผมก็ถึงบอกว่า ถ้าภาษาบ้านผมท่านประธาน
ทำแบบนี้เบิดคำสิเว้า
คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วบ้านเมืองเนี้ย

ประเด็นเรื่องนี้เนี่ย เป็นประเด็นที่
อยากให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังรับทราบว่า
เขามีอำนาจเขาทำอะไรก็ได้

ด็อกเตอร์คนนี้ เป็นด็อกเตอร์ไม่ธรรมดานะ
ด็อกเตอร์ เสกอะไรก็ได้
จะมีเสกอื่นๆด้วยเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกเข้ามาว่าต่อ
แต่วันนี้ผมเรียนท่านประธานเพื่อทราบอย่างนี้นะครับว่า
เราจะปฏิรูปอะไรต้องดูตัวผู้บริหาร
ต้องดูตัวคนเป็นผู้นำองค์กร
ตำรวจดีๆเขาทำงานเขาเสียใจเขาเสียน้ำใจ

ผบต่างๆคนต่างๆเขาอยากทำงาน
เขาอยากคนที่มีความสามารถมาพบหน่วยต่าง

วันนี้ท่านยัดเยียดให้เขาจากตำแหน่ง
ลูกสาวก็เป็นตำแหน่งกองการต่างประเทศ

ลูกชายก็อำนวยการธรรมดา

คนจบแพทย์ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
เส้นเท่าไหร่ผมก็ไม่เคยว่า
เพราะมันขาดแคลนมันมีความจำเป็น
ทำไมไม่เอาสื่อสารเทคโนโลยี ที่เก่ง
ไปช่วยปอทไปช่วยเขาสกัดกั้นเรื่องเว็บการพนัน
เว็บการพนันเนี่ยเปิดกันทั่ว
ข่าวเขาว่าเว็บไหนจ่ายตังค์ก็ไม่ปิด

เอาตำรวจเก่งๆบรรจุคนเก่งๆคนรุ่นใหม่เก่งๆเยอะแยะ
ซึ่งเขาไม่มีเส้นมีสายสอบแข่งขันกันมาปกติ

อย่างที่ผมบอกเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรเก่งๆ

เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านประธานว่า

ตราบใดที่นายกรัฐมนตรีที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
ยังทำในสิ่งที่

ทำให้ตำรวจทั้งกองอึดอัด

หลายเรื่องนะครับท่านประธาน
แต่ว่าผมพอมีเวลาคร่าวให้ท่านฟังว่า
วันนี้รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์

ที่เรายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ไอ้นี่แค่ประเด็นเดียวประเด็นเล็ก
แต่เป็นประเด็นประเด็นสะท้อนให้เห็นว่าคนใกล้ชิดท่าน
คนที่ดูแลบางเรื่องให้ท่าน
ทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ควร
แล้วจะให้พวกผมไว้วางใจยังไงครับ
ที่เรายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เพราะเหตุแบบนี้

ท่านจะตอบหรือไม่ตอบ

อย่าเลี่ยงแม้ท่านไม่อยู่ผมก็เชื่อว่าท่านฟังในรถ
คนที่ใกล้ชิดท่านแล้วไม่รู้อีกกี่คนที่เป็น

ความผิดของคนแต่งตั้ง
ท่านต้องจำไว้นะพลเอกประยุทธ์

ตำรวจหนึ่งคนกว่าจะเกษียณเนี่ย

เสียเงินประมาณสามสิบสองล้านต่อคน

ก็ภาษีพวกผมหกสิบสี่ล้านนะครับ

ดำเนินการทำงานให้หน่วยได้ได้เต็มที่
เรื่องนี้ก็อยากจะฝากท่านประธาน

ว่าพรรคฝ่ายค้าน

เขามีข้อมูลที่จะพูด

ต้องเป็นเรื่องที่เป็นหลักฐานจริง

จะทำยังไงอะไรก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเรียนนะครับว่า

ในการอภิปรายไว้วางใจเราเนี่ย
เราไม่เชื่อว่าท่านเอง

เป็นผู้นำที่พิการทางความคิด
เรียกว่าคิดไม่ถึงสองซีกหรอกครับ
สร้างความเหลื่อมล้ำอย่างเห็นได้ชัด

เพราะฉะนั้นขอฝากเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ต้องตอบคำถามนี้
และฝากไปยังเพื่อนสมาชิก รัฐสภาสภาที่รักทั้งหลาย
ว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านได้อภิปรายได้พูดเนี่ย
ท่านต้องไปตรองดูว่าท่านจะลงมติให้ผลเอกประยุทธ์อย่างไร
แต่สำหรับพวกผม พรรคฝ่ายค้าน
ไม่มีทางที่จะให้คะแนนพลเอกประยุทธ์แม้แต่นิดเดียว

ต่อไปนางสาวปิยรัตน์